ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพระไว้นะคะ
ที่เข้าบวชอุปสมบทเมื่อช่วงเช้าของวันนี้
ซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงรวมไปถึงคู่จิ้นอย่างกัปตันชนลทรมาร่วมงานด้วยนะคะ
คือพิธีเกิดขึ้นนะคะที่วัดปริวาสราชสงครามย่านพระรามสามเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
โดยมีเพื่อนในสังกัดแกรมมี่รวมไปถึงคู่จิ้นอย่างกัปตันชลทรฝ่าสายฝนมาร่วมบุญแห่นาค
โปรยทานกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว
โดยงานนี้ค่ะพระวัยได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
ก่อนเข้าพิธีอุปสมบทว่าอยากบวชมานานแล้ว
และเมื่อถ่ายซีรีส์จบก็หาคิวบวชทันที
เบื้องต้นนะคะบอกว่าจะบวช สิบสี่ วันแต่ยังไม่มีเลิกศึกค่ะ
ที่จะสึกเพราะว่า คิดอยู่ว่าจะสองอาทิตย์ก็คือสองอาทิตย์ไปเรื่อยๆครับรู้สึกดีใจครับที่ครั้งหนึ่งได้บวชให้คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าเคยบวชเป็นเณรตอนเด็กๆ ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นภาพเมื่อช่วงต้น
จะเห็นเลยว่ามีแฟนคลับมาร่วมอนุโมทนาบุญกันเยอะมากนะคะ
ที่มาร่วมงานด้วยนะคะยังไงก็ขออนุโมทนาบุญกับการบวชในครั้ง
นี้ด้วยนะคะ ยินดีแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วกันนะคะ